นักท่องเที่ยวชาวไทยรวมแล้วก็ถึงกว่า ห้าแสนคน
ไปร่วมงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สี่สิบ นี้
ส่วนใหญ่ก็ไปจองแพ็คเกจทัวร์
เพื่อจะใช้ไปท่องเที่ยวช่วงวันหยุดปลายปีนี้นะคะ
ซึ่งก็ถือว่าบรรยากาศคึกคักเป็นอย่างมาก
เราไปติดตามบรรยากาศวันสุดท้ายของงาน
กับคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ค่ะ

และโปรลดราคาพิเศษในนาทีทอง
คือกลยุทธ์เด็ดที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่
นำมาเรียกลูกค้าในงานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ สี่สิบ
จนทำให้ประชาชนไม่ต่ำกว่า ห้าแสนคน

และบริการท่องเที่ยวต่างที่นำมาเปิดกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บูธ

ยังคงได้รับความสนใจสูงสุด
เนื่องจากมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคืน
พร้อมกับบริการต่างของโรงแรม
ผู้เข้าร่วมงานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
งานท่องเที่ยวไทยสร้างความสะดวกในการจับจ่าย
มากกว่าการหาซื้อทัวร์หรือจัดโปรแกรมด้วยตัวเอง
อีกทั้งยังสามารถเปรียบเทียบราคาได้อย่างชัดเจนอีกด้วย
แต่บางส่วนยังคงมองว่าราคาทัวร์ในประเทศไทย
มีความใกล้เคียงกับราคาทัวร์ไปต่างประเทศ
จึงทำให้ตัดสินใจเลือกซื้อทัวร์ต่างประเทศมากกว่า
ราคาไม่แตกต่างกันเท่าไหร่
ระหว่างสมมุติถ้าเป็นภูเก็ตอยู่ประมาณสามพัน

ต่างกันแค่สองสามพันอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยทำให้แบบเหมือนเป็นตัวเลือกที่อยากจะแบบ
ว่าจะไปเมืองไทยหรือว่าจะไปต่างประเทศนะคะ
นายกฤษพัตปานกรรมการผู้จัดการบริษัท

จะสามารถสร้างเงินสะพัดให้กับธุรกิจท่องเที่ยวไทย

โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททคาดว่า

จะมีนักท่องเที่ยวไทยเพิ่มขึ้น สี่สิบสอง ล้านคน
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาท

ภาพรวมด้านการท่องเที่ยวไทยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ทำให้ททเชื่อมั่นว่าประเทศไทยจะมีรายได้
จากการท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า สองล้านห้าแสนแปดหมื่น ล้านบาทค่ะ
ซึ่งนอกจากชาวต่างชาติจะเป็นเป้าหมายหลักในการดึงดูดแล้ว
ทททยังเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวชาวไทย
จะเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจ
และก็ภาพรวมของการท่องเที่ยวไทยคึกคักขึ้น

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน